อดีตดารานุ่มอายุ ยี่สิบห้า ปีขอความเป็นธรรมจากสื่อมวลชน
บอกว่าก่อนหน้านี้เขาคบหากับคุณเอชุติมานายนาครับ
ไปซื้อบ้านซื้อรถกันนะครับใช้ชื่อของฝ่ายชายเป็นคนกู้
พอสุดท้ายเลิกกันครับ คือฝ่ายชายอ้างว่าคุณเอ๊เนี่ยนะครับ
เอารถไปนะครับไม่คืนเขาแล้วตอนนี้ขาดส่งทั้งรถขาดส่งทั้งบ้าน
เสียประวัติหมดแล้วครับเขาบอกว่า จากการที่แม่นะครับ
ไม่ได้ไม่ได้ส่งนะครับเงินค่างวดนะ คุณผู้ชมครับในฟรองก์
สุภกิจประสงค์เป็นอดีตดารานะครับอายุยี่สิบห้าปีไปร้อง
หลังจากฟรองก์เนี่ยคบหาดูใจกับคุณเอ๊ชุติมานะครับ
คือเขาบอกว่าตั้งแต่ตอนเขาอายุสิบแปดจากนั้นก็มีการซื้อบ้านซื้อรถนะครับ
รวมแล้วเนี่ยกว่า ห้า ล้านบาท โดยใช้ชื่อเขาเป็นคนกู้
แล้วมาเลิกกันเนี่ยช่วงปลายปี สองพันหกสิบห้า นะครับแล้วก็มีการทำสัญญากันไว้ว่า
ฝ่ายหญิงจะรับผิดชอบผ่อนรถผ่อนบ้านต่อจนหมดแล้วเขาจะโอนชื่อบ้าน
แล้วก็รถกลับไปเป็นชื่อของคุณเอ๊นะครับเขาบอกมารู้ตัวอีกที
บ้านราคาสี่ล้านกว่าบาทขาดส่งสี่เดือนแล้วนะครับ
ก็ไม่ได้ส่งค่างวดเหมือนกันเอาไปไว้ที่ไหนก็ไม่ทราบ
ซึ่งกำลังเตรียมเอกสารยื่นฟ้องอยู่ฟรองก์เล่าต่อบอกว่า
เอาจริงก็ไม่รู้เหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมถึงถูกเลิกถึงถูกบอกเลิกนะครับ
เรื่องเมาเหล้าเหรอเสียการเสียงานที่เคยให้สัมภาษณ์ในรายการต่าง
ไม่เป็นความจริง รู้เพียงว่านะครับคุณเอ๊เนี่ย
หนีไปกับแฟนคลับคนสนิท พอไปถามแฟนคลับคนนั้นก็ไม่ได้รับคำตอบอะไร
นี่เป็นคำกล่าวอ้างทั้งหมดนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็บอกเขาไม่มีงานนะครับ
จึงต้องออกมาร้องขอความเป็นธรรมส่วนสาเหตุที่ว่าทำไมต้องซื้อบ้านซื้อรถ
ไม่ใช้ชื่อฝ่ายหญิงเป็นคนกู้ล่ะเอาลองฟังเขาบ้างฮะ
ก็ให้พี่เอ๊รับผิดชอบด้วยคือ อย่าทำให้ผมเสียมากกว่านี้เลย

รอฟังเอ๊ออกมาตั้งโต๊ะ

แล้วก็มีรูปไฟลุกนะฮะ
นี่แหละครับเดี๋ยวรอรอฟังรอฟังเธอนะครับ

ค่ะ แต่ส่วนเรื่องนี้ก็อยากให้ฟังจริงๆนะคะ